ท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบความชัดเจนมาให้นะครับ
หลังจากเกิดคดีที่เป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่กาญจนบุรี
แล้วก็มีข่าวว่าคนขับรถเนี่ยไปบอกว่าคนตายเนี่ยเป็นคนขับ
เหมือนกับว่าจะได้พ้นความผิดอะไรอย่างนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
มีรถยนต์คันหนึ่งนะฮะไปเสียหลัก พุ่งชนแล้วก็ตกข้างทาง
ที่ถนนสายกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์นะครับ
โค้งหักศอกบ้านหนองบัวนะครับในพื้นที่อำเภอเมือง
ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยห้าคนแล้วก็เสียชีวิตอีกหนึ่งศพ
เป็นผู้หญิงทั้งหมดนะครับเป็นกลุ่มเพื่อน
เป็นพริตตี้สาวที่กำลังจะเดินทางไปทำงานที่อำเภอศรีสวัสดิ์แล้วก็ประสบอุบัติเหตุเกิดขึ้น
สภาพในที่เกิดเหตุรถด้านหน้านี่พังยับเยินตกลงไปที่บ่อพักท่อระบายน้ำข้างทาง
ในรถยนต์พบศพผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวเกรดมณีเทพนรงค์อายุยี่สิบสองปีนะฮะ
ในสภาพที่เลือดไหลเต็มตัว แล้วก็ร่างติดอยู่กับร่องเบาะ
ที่เป็นเบาะหน้ากับเบาะหลังเลยนะฮะพาดยาวอยู่ตรงนั้น
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันก็บาดเจ็บเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้มันมีกระแสข่าวทางโลกโซเชียลออกมาว่ามีผู้หญิงที่เป็นคนขับรถ
ที่เป็นในกลุ่มเพื่อนเพื่อนที่บาดเจ็บเนี่ย ไปให้การกับตำรวจว่า
นางสาวเกรดมณีผู้ตายเนี่ยเป็นคนขับค่ะแล้วเขาก็มีการเปิดเผยภาพแชทของผู้ตาย
แชทกับเพื่อนว่ายังส่งข้อความไปหาเพื่อนเลยว่าเนี่ย
โอ้โหคนขับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยขับเร็วมากจะถึงที่หมายไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้
คนก็เลยออกมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ คนตายก็ไม่ใช่คนขับ
เอาอย่างนี้ก็เหมือนกับมาโยนบาปให้คนตายสิว่าขับรถเร็ว
ทำให้ประสบอุบัติเหตุ ล่าสุดนะครับเราไปตรวจสอบนะครับ
รถคันที่เกิดเหตุนะฮะมีนางสาวสุธิสาบุญเสริมอายุสิบเก้าปีเป็นคนขับนะฮะ
วันนั้นก็ขับมาด้วยความเร็วสูงมาถึงตรงจุดเกิดเหตุ
เป็นถนนหกเลนเป็นโค้งหักศอกรถเกิดสายไปสายมาแล้วก็พุ่งตกข้างทาง
ที่ท่อระบายน้ำแรงเหวี่ยงจากการพุ่งชนไปกระแทกกับพื้นปูน
จนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต มีเพจทาง เฟซบุ๊ก เขาก็ตามกรณีนี้นะครับ
ที่ว่าคนขับที่บาดเจ็บเนี่ยไปอ้างกับตำรวจว่าคนเสียชีวิตเป็นคนขับ
โยนความผิดให้กับคนเสียชีวิต โอ้โหทำให้ทางญาติฝ่ายผู้เสียชีวิตเองเขาก็ไม่พอใจ
ล่าสุดนางสาวสุธิสาบุญเสริมคนขับรถยนต์คันเกิดเหตุ
ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเขาไม่เคยไปกล่าวโทษเพื่อนที่เสียชีวิตแบบนั้น
เขายืนยันว่าเขานี่แหละคนขับ แล้วก็เปิดเผยความรู้สึกบอกว่าเขาก็เสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ
ไม่เคยคิดเลยว่าจะโยนความผิดให้กับเพื่อนที่เสียชีวิตแม้แต่น้อย
วันเกิดเหตุ ได้รับสารภาพกับตำรวจตั้งแต่แรกเลยว่าตัวเองเป็นคนขับ
และทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเข้าใจผิดที่มีการกล่าวโทษกันแบบนั้นเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ขณะนี้มีการโทรมาขอโทษกันแล้วและอยากให้โลกโซเชียลหยุดแชร์เรื่องดราม่าเรื่องนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวของผู้ตายก็เสียใจกันมากพออยู่แล้ว
เสียใจแล้วค่ะหนูก็ไม่อยากให้เกิด ที่บอกว่าหนูโยนความผิด
ให้คนตายซึ่งหนูไม่ได้เป็นคนโยนความผิดให้คนตายค่ะ
มีพยานรู้เห็นในเหตุการณ์ค่ะซึ่งเป็นพี่นักข่าวที่เขาเข้ามาในเหตุการณ์เขาอยู่กับหนูในห้อง
หนูรับสารภาพกับตำรวจตั้งแต่แรกว่าหนูเป็นคนขับค่ะ

อาจจะเป็นการเข้าใจผิดของน้องผู้เสียชีวิตค่ะเขาขอโทษหนูแล้วค่ะ
ครับคนที่มากล่าวหานะฮะขอโทษเราแล้ว
ครับก็สำหรับตรงนี้อยากจะฝากบอกอะไรกับ ในโลกโซเชียลที่เข้าใจรับผิดเรา
หนูก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดแล้วก็ต้องขอโทษครอบครัวของพี่ฟุ๊กที่เสียชีวิตค่ะหนูก็ไม่หนูก็ไม่ได้ตั้งใจถ้าเป็นไปได้ไม่มีคงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอกค่ะ ส่วนพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีบอกว่าได้เรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
มาสอบปากคำแล้วนะฮะเดี๋ยวจะสอบสวนอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานในการสรุปสำนวนคดีกันต่อไปเพราะว่า กรณีนี้ก็มีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต อืมค่ะ